ช่วงแรกมาติดตามร่างของพลเอกเปรมติณสูลานนท์ประธานองคมนตรีนะคะ
เคลื่อนสู่พระที่นั่งทรงธรรมภายในวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามแล้ว
ซึ่งมีนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีค่ะ
เดินทางเข้าร่วมพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพ
ขณะที่แกนนำนปชร่วมแสดงความอาลัยและขออโหสิกรรมต่อการจากไปค่ะ
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยภริยา
คณะรัฐมนตรีเดินทางมาร่วมพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพ
พลเอกเปรมติณสูลานนท์ประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษ
ที่วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม รวมถึงประชาชนที่มาร่วมไว้อาลัย
โดยร่างของพลเอกเปรมที่คลุมด้วยธงชาติไทย
ได้เคลื่อนจากโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้ามาสู่พระที่นั่งทรงธรรม
โดยมีพลตรีนิติตินสุรานนท์นายทหารนอกราชการ
หลานพลเอกเปรมเป็นผู้ถือรูปถ่ายของพลเอกเปรมนำหน้าขบวนเคลื่อนร่าง
และในเวลา สิบแปดนาฬิกา สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า
กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
จะเสด็จแทนพระองค์พระราชทานน้ำหลวงอาบศพ
ด้านนายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่า
เมื่อไม่เกินเจ็ดวันที่ผ่านมาพลเอกเปรมได้ให้นายทหารคนสนิทติดต่อมาที่ตัวเอง
และแจ้งว่ามีความประสงค์ที่จะบริจาคทรัพย์สินเพื่อให้เป็นประโยชน์กับประชาชนทั่วไป
ท่านมีความประสงค์ที่จะ ทำประโยชน์หรือบริจาคอะไรบางอย่างให้เป็นประโยชน์แก่ประชาชนโดยทั่วไป
ท่านถามมาแล้วหลายคนผมมีความเห็นไหมว่าน่าจะทำอะไรดี ซึ่ง ท่านไม่ต้องการเก็บสะสมอะไรไว้ทั้งหมด
แต่ยังไม่ทันได้คิดเลยท่านก็มาจากไปก็ถือว่าเป็นการสูญเสียบุคคลสำคัญของประเทศ
แล้วก็อาจจะเป็นของภูมิภาคอีกคนหนึ่ง สังเกตจากการแสดงความเสียใจไว้อาลัยที่ออกมาอย่างรวดเร็วจาก
บงการต่างๆและต่างประเทศ แล้วเชื่อเถอะว่าเดี๋ยวจะมียิ่งมากขึ้นกว่านี้เนี่ย
ขณะที่แกนนำนปชทั้งนายวีรการมุสิกพงศ์นายจตุพรพรหมพันธ์และนายณัฐวุฒิใสเกื้อ
ได้แสดงความเสียใจและขออโหสิกรรมต่อการจากไปของพลเอกเปรมพร้อมขอให้แยกแยะความเคลื่อนไหว
และเห็นความและความเห็นของนปชก่อนหน้านี้ออกจากกัน โดยนายวีรการบอกว่าไม่สามารถพูดสั้นๆได้ในขณะนี้
แต่วันนี้ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งเพราะพลเอกเปรมเป็นที่เคารพนับถือ
ซึ่งตนพร้อมจะเดินทางไปร่วมพิธีศพด้วย